อย่างที่รู้กันดีช่วงนี้สถานการณ์โควิดใช่ไหม
ระบาดหนักมากหลายอาชีพได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ
จะพาไปดูสาวแกร่งคนนี้เธอเป็นดีไซเนอร์
แต่เธอเนี่ยต้องผันตัวแล้วก็ปรับตัวในสถานการณ์โควิดด้วยการจับตะหลิวแล้วมาขายไก่ทอด
ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูสร้างแรงบันดาลใจกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
นี่ค่ะสาวแกร่งคนนี้ก็คือคุณวิลาวันวงวิวัฒนฉายานะคะหรือว่าคุณหมิง
คุณหมิงอายุสี่สิบสองปีเธอเป็นดีไซเนอร์แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ผู้ผลิตชุดยูนิฟอร์มด้วย
เธอก็เล่าบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะทำให้ยอดสั่งผลิตของเธอถูกชะลอเอาไว้
หรือว่าเหมือนบางที่ก็ชะงักเลยหยุดสั่งผลิตไปด้วยเลย
เธอก็เลยคิดว่าตัวเธอเนี่ยนะพอจะมีฝีมือในการทำอาหารอยู่บ้าง
เพราะส่วนตัวเธอชอบทำอาหารแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลบ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจจะหารายได้เสริมทำด้วยการมาขายอาหาร
ด้วยการต้องหาอะไรที่มันเป็นจุดเด่นให้กับตัวเอง
แล้วก็ให้ลูกค้าได้จดจำด้วย
เธอก็เลยหาจุดเด่นและค้นพบว่าการทำไก่ทอดนี่แหละใช่เลยคุณ
เพราะไก่ทอดแบบนี้เห็นไหมไก่ทอดแบบนี้มันเป็นอะไรที่กินง่าย
เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยถูกไหมคะ
คุณหมิงเองเขาใช้เวลาในการพัฒนาสูตรแล้วก็เทคนิคต่างเป็นปีนะ
ทำไปทำมาปรับสูตรไปแล้วก็เริ่มขายง่ายจากการขายกับเพื่อนก่อน
ขายให้เพื่อนที่รู้จักการขายในหมู่บ้าน
ขายในกลุ่มต่างในไลน์ในเฟซบุ๊คอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณหมิงบอกว่า ตอนนี้ขายมาได้เดือนกว่าแล้ว
แต่ผลตอบรับดีมากคุณดูไก่น่ากินมาก
คุณหมิงบอกว่าดีขนาดที่ว่าต้องขยายลายผลิตภัณฑ์เพิ่ม
ไม่ได้มีแต่ไก่ทอดแล้วนะมีมันบดมีโคสลอยด้วย
แถมราคาก็น่ารักจับต้องได้นะคะเริ่มต้นที่ สามสิบสี่สิบ บาทเอง
หลักสิบบาทเท่านั้นใครสนใจจะสั่งซื้อ
ตามไปดูกันได้ที่เฟซบุ๊คของทางร้านนะคะเดี๋ยวเราขึ้นให้นะจ๊ะ
อีกหนึ่งตัวอย่างคุณผู้ชมที่จะบอกว่าอย่างนี้
เป็นไอเดียในการแบบว่าสร้างอาชีพในช่วงที่ตัวเองก็ได้รับผลกระทบเนาะ
งานหลักเนี่ยชะงักไปใช่ไหมก็เลยเอาความชอบของตัวเอง
ชอบทำอาหารทำอะไรดีแล้วก็เริ่มขายจากเล็กก่อน
ขายในหมู่บ้านขายเพื่อนในกลุ่มแล้วพอเริ่มขายได้
ลองโพสต์ขายในโซเชียลดูซิก็เป็นการเสริมรายได้ในช่วงแบบนี้นะคะ
ถือว่าเป็นช่วงที่หลายคนก็ต้องปรับตัวกันมากเลย
เป็นตัวอย่างแล้วกันนะอีกหนึ่งคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ
ให้กับใครหลายคนที่อยู่บ้านตอนนี้ได้
น่ากินน่าทานไก่ทอดนะผมชอบมากเลยทานคู่กับโคสเตอร์ลอย
โคสลอค่ะโคสเตอร์ลอย
เดี๋ยวก็จะได้ คุณจะได้สเตียรอยด์ไปนะคะคุณ
นี่กัดไปกวบแล้วก็โคสลอที่เป็นเหมือนสลัด
ตามเข้าไปนี่มันเข้ากันดี แล้วมันบดด้วยอะ
มันบดนี่สุดยอด กินคู่กันเข้ากัน
ได้ง่ายทุกเพศทุกวัยเป็นแบบทานกันในบ้าน
ก็สร้างความสุขในบ้านได้ด้วย แต่ว่าขอชื่นชมพี่เขานะ
จากดีไซเนอร์เปลี่ยนมาทำอาหารเลยแบบนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากนะ